อัปเดตคดีการลักลอบเปิดคลินิกทันตกรรมเถื่อนกันหน่อยนะคะ
ซึ่งคนที่ต้องคดีนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนก็คืออดีตนักแสดงหนุ่มคูณคณินค่ะ
เล่นเป็นพระเอกมาก็หลายเรื่องอยู่เหมือนกันนะคุณนะ
ซึ่งเมื่อช่วงสายของวันนี้ที่สนผลโยธินค่ะ
พนักงานสอบสวนได้นำตัวคุณคณินไปขออำนาจศาลฝากขังผลัดแรก
ที่สารอาญาถนนรัชดาพิเศษ
โดยคุณคณินไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อ
แต่จากการสอบถามข้อมูลจากเพื่อนสนิท
เขายืนยันว่าคุณคณินเรียนจบทันตแพทย์จริงนะคะ
และยังไม่ได้รักษาใคร
เรื่องต้นทนายจะยื่นประกันตัวเพื่อสู้คดีต่อนะคะ
ซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะว่าเรื่องนี้จะจบลงอย่างไร
แต่ว่าการตั้งต้นด้วยการเปิดคลินิกโดยที่ไม่มีใบรับรองเนี่ย
แน่นอนว่าคลินิกนี้ก็ถือว่าเป็นคลินิกเถื่อน
ที่ไม่มีหมอที่มีบัตรยืนยันว่าตัวเองประกอบอาชีพนี้จริง
เป็นคนรักษาให้กับผู้ป่วยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ตอนนี้อยากจะไปทำฟั
จัดฟันหรือทำอะไรก็ตามต้องตรวจสอบให้ดี
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเคสกรณีตัวอย่างเดี๋ยวรอดูกันอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะหรือว่าลูกค้าท่านใดที่เคยไปให้การใช้บริการที่คลินิกแห่งนี้นะคะ